กลับมาช่วงนี้ตามเหตุการณ์นี้หน่อยความคืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ศรีสะเกษนะฮะ
เช้าเมื่อวานนี้น้องนักเรียนหญิงชั้นมหกอายุสิบแปดปีชื่อน้องเบล
ขี่จักรยานยนต์จะไปโรงเรียน แฟนเก่าเนี่ยที่เลิกกันไปสามปีแล้วนะ อืม
ไปทำงานอยู่ที่ชนบุรีแล้ว บอกถึงขั้นลาออกจากงานเพื่อจะกลับมาง้อขอคืนดีกับน้องเบล
แต่น้องเบลไม่ยอมคืนดีด้วย คือมันยิงน้องเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยหลบหนีไปเข้าไปในป่าแถวชุมชนนั่นแหละแถวหมู่บ้าน
เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่แปดชั่วโมงกว่าจะได้ตัวนะฮะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อนายวันเฉลิมพรมตาหรือว่าในหมีอายุยี่สิบเอ็ดปี
ส่วนน้องเบลนะครับนักเรียนหญิงชั้นม หก อายุสิบแปดปี
น้องเบลถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอกหนึ่งนัดขมับซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนนี้คือคนก่อเหตุในหมีนะฮะ หนีเข้าป่ายางพาราในพื้นที่บ้านไฮหมู่หก
ตำบลตูมอำเภอศรีรัตนาจังหวัดศรีสะเกด ปิดล้อมอยู่แปดชั่วโมง
ตำรวจต้องให้พ่อของในหมีเนี่ยมาเจรจาเกลี้ยกล่อมกับลูกชาย
คือในหมีเนี่ย บอกว่ากลัวถูกวิสามัน
ขอให้พ่อเนี่ยมารับหน่อย หิวข้าวหิวน้ำ
สุดท้ายเนี่ย พ่อเขาก็ต้องยืนยันความปลอดภัยว่าเออออกมาเถอะลูก
แล้วตำรวจก็ไปรับตัวออกมาบอกให้วางอาวุธแล้วให้เดินออกมาจากพื้นที่ป่า
แล้วก็จะมีภาพนะฮะตอนที่เดินออกมาจากป่าครับ
ชูมือเดินออกมา แล้วญาติเนี่ยต้องไปรับตัวมา
แล้วพอออกมานี่โอ้โห บอกหิวข้าวหิวน้ำ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่ได้ตัวในหมีมานะครับ
แต่แน่นอนว่าในมุมของผู้สูญเสียเนี่ยมันยากเกินจะรับได้
คือสาเหตุเนี่ยอ้างว่ากลับมาง้อขอคืนดีกับน้องเบล
ไปรับมาเห็นไหมฮะ คือไปยิงเขาเนี่ย
โอ้โหไปยิงเขาตายนะแต่ถึงเวลาของตัวเองบอกกลัวจะถูกวิสามัน
อ้างว่ามา ลาออกจากงานที่ชนบุรีเพื่อกลับมาง้อแล้วเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
แล้วไปยิงเขาตายนะครับ น้องอายุเพิ่งสิบแปดนะครับยังเรียนอยู่มหก

วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
นี่คือคุณรุ่งฤดีนะครับเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนเช้าเลย
ช่วงที่น้องเบลถูกในหมีเนี่ยมาตามง้อแล้วก็ยิงน้องจนเสียชีวิต
เธอบอกเธอยังตกใจอยู่เลยมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอเลย
บอกแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ น้องเบลขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อจะไปโรงเรียน
แล้วในหมีเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปดักรออยู่ท้ายหมู่บ้าน
ใกล้กับวัดป่าศรีสว่าง
ตรงจุดนั้นน่ะในหมีเนี่ยมาดักอยู่แล้วเอาปืนเนี่ยจี้น้องเบล
เพื่อขอเคลียร์ใจขอคืนดี
จังหวะนั้นคุณรุ่งฤดีบอกว่าขี่จักรยานยนต์จะไปส่งหลานที่โรงเรียนพอดี
ผ่านไปเห็นพอดี ก็เลยไปห้ามเอาไว้
นี่ฮะ ในหมีตอนนั้นก็ยังไม่ทำอะไรนะ ค่ะ
ส่วนน้องเบลก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ แล้วก็ขี่ออกไปเพื่อจะไปโรงเรียน
น้องเบลนี่ขี่รถไปถึงสวนยางพารานะฮะ
แล้วในหมีเนี่ยนึกว่าจะเลิกไปแล้วไม่ตามแล้วนะครับไปดักรออยู่อีก
ทีนี้เนี่ยคุณรุ่งฤดีบอกว่ามาเห็นอีกรอบนึงนะฮะเห็นท่าไม่ดีแล้วนะ
ทีแรกที่ว่าเห็นน้องเบลขี่รถไปแล้วในหมีในหมีขี่ไปอีกเนี่ย
สรุปในหมีไปดักที่สวนยางพาราคุณลุงฤดีบอกขี่รถตามไปนะครับ
ขี่รถตามไปพอไปถึงเนี่ยเห็นเขาเจอกันอีกรอบนึงเนี่ยฮะ
น้องเบลนี่วิ่งมามาหลบอยู่หลังคุณรุ่งฤดี ถึงขั้นต้องยกมือไหว้นะ
กระสุนเข้าขมับด้านซ้ายของน้องเบล คือคุณลุงรู้ดีบอกว่าเรียกได้ว่าน้องเบลเนี่ย
ล้มลงเสียชีวิตคาอ้อมแขนเธอเลย เธอบอกเธอพยายามจะช่วยอย่างเต็มที่แล้วช่วยไม่ได้จริงๆ
ก่อนที่ในหมีจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
หมดทุกคนแม้แต่หลานยายยายเฮ็ดจังซี่
ไหวยังไงก็บ่เอานะแบบมันมันบ่ไหวแล้วนะบอกผู้ชายนะ
ยิ่งรั่วเลยนะ คือตอนนั้นคือบ่ฟังไผแล้ว บ่ฟังไผเลย
ศรีสะเกด ญาติรับศพมาแล้วนะครับ ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะ
ซึ่งบ้านของน้องเบลอยู่ตรงข้ามกับบ้านของในหมีคนก่อเหตุ
ห่างกันแค่ยี่สิบเมตร
บรรยากาศที่บ้านน้องเบลวันนี้
เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ครับ
คุณแม่ของน้องเบลนะครับบอกว่ามีลูกอยู่สองคน
น้องเบลนี่จะจบมหกอยู่แล้วต้องมาเสียชีวิต
เพราะในหมี ที่เป็นแฟนเก่า มาดักรอมายิงลูกสาว
ตอนที่กำลังขี่รถจะไปโรงเรียน แม่บอกว่าไม่รู้ว่าในหมี
จะมาเครียดแค้นอะไรลูกสาวนักหนาความจริงที่เลิกกันไป
เลิกกันไปสามปีแล้วนะครับแล้วต่างคนเนี่ย
ก็ต่างไปมีแฟนใหม่กันแล้วด้วยซ้ำแล้วอยู่ดีดีเนี่ย
จะมาตามง้ออะไรตอนนี้แล้วจะมาแค้นถึงขั้นมา
ฆ่ายิงกันตายแบบนี้เลยเหรอมันโหดเยี่ยมเกินไป
บ่สมควรเออคำผิดกันอีหยังเว้ากันอีหยังกะเออน่ะสมควรสิน่าสิเว้ากันเออจังซี่จังซั่นเด้อมันอู้จังซี่จังซั่นก็เว้ากันไปเป็นหยัง
แล้วก็มายิงหมองนี่น้ำนี่สองสองสองกระสุนนี่ ตอนนี้นี่ โอ้ยก็บ่อยากให้อภัยแล้วมัน คันไปครับ
คุณแม่บอกชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิตนะ
คือมันอยากจะให้ถึงขั้นโทษถึงขั้นประหารชีวิต
จะเอาอะไรมาแลกกับชีวิตลูกสาวแม่ได้
พี่สาวของน้องเบลบอกว่าสงสารน้องมากนะครับ
กำลังมีอนาคตจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย
ซึ่งน้องสาวเนี่ยฝันอยากเป็นครู
สุดท้ายทุกอย่างมันจบสิ้นลงไปแล้ว

แล้วมาดักน้องสาวเนี่ยดักตั้งสองรอบ
รอบแรกมีชาวบ้านมาเห็นมาทักเหมือนกับอาจจะยอมเลิกไม่ตามลาวี
สุดท้ายขี่รถตามแล้วไปยิงน้องจนเสียชีวิต
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีในหมีให้ถึงที่สุด
พี่สาวน้องเบลบอกว่าชีวิตนี้ต้องแลกด้วยชีวิตเลยนะฮะ
คือน้องสาวหนูไปเรียนปกติเลยค่ะเขาไปดักรอเลยค่ะเขาวางแผนมาแล้ว
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะไม่ยอมค่ะชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตค่ะ
ส่วนเรื่องทาง คดีนะครับ เมื่อวานหลัง จากที่คุมตัวได้คือน้องสาวหนู ไปเรียนปกติเลย
ตำรวจก็ให้ชี้จุดทำแผนไปเรียบร้อยนะฮะ
ล่าสุดในตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหากับในหมีนะครับ
ณขณะนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเรื่องพรบออาวุธปืนนะครับ
ปืนที่ใช้บอกใช้ปืนบีบีกัน แต่ว่าซื้อกระสุนจริงมาใส่แล้วมาก่อเหตุนะครับ อยู่กันมากิน
หมีเนี่ยสารภาพตลอดข้อกล่าวหาอ้างว่าทำไปเพราะมาเคลียร์ใจกับน้องเบล
แล้วเคลียร์ใจกันไม่สำเร็จ อ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ส่งเงินให้กับเบลใช้มาตลอด ซื้อสร้อยคอทองคำให้ซื้อโทรศัพท์มือถือให้
สุดท้ายฝ่ายหญิงมาตีตัวออกห่าง จึงตัดสินใจจบปัญหาด้วยวิธีนี้
มันใช่เหรอ นี่ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาล อืม

คือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ตอนคุณคุณรักกันแล้วคุณซื้อของให้เขา
คุณจะมอบอะไรให้เขาก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องยอมรับว่า
มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยทำไปด้วยความรัก
แล้วถึงเวลาไม่รักกันแล้วแยกกันแล้วคุณจะมาอ้างว่า
ผมเคยซื้อนั่นให้คุณซื้อนี่ให้คุณแล้วไง

แล้วไปตัดสินเขาบอกเนี่ยเลือกจบปัญหาด้วยวิธีนี้
ค่ะแล้วก็จะมาอ้างว่าเคลียร์ใจไม่สำเร็จ
โมโหบันดาลโทษะแล้วก่อเหตุจริงแล้วไม่น่าจะใช่
เหมือนคนในครอบครัวของน้องของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
แบบนี้มันไตรตรองมัน เตรียมปืนมามันตั้งใจมาก่อเหตุ ใช่